สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณจูด้งแล้วก็คุณชิสาโอ้โหชิสาอย่างเหลืองเลย
วันนี้สีเหลืองมันไม่มีก็เหลืองเหมือนพวกคุณไงคะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
โอเคโอเคแต่ชิสาเหลืองดีสวยดีมาเจอกับเราแบบนี้อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ร่วมสนุกกับเราด้วยข้อความไลน์เนี่ยส่งกันมาได้แบบฟรีๆผมย้ำตรงนี้ว่าส่งมาฟรี
แล้วที่สำคัญได้ลุ้นรับรางวัลด้วยนะ ใช่แล้วค่ะเป็นบัตรกำนันจากบิ๊กซีมูลค่าห้าร้อยบาท
มอบไปถึงสองรางวัลเลย วันนี้มันง่ายมากเลยคุณจูด้งถามไปว่าเอ๊ะหน้าฝนหรือว่าฝนตกแบบนี้ไปเที่ยวที่ไหนดี
อย่างของผมนะถ้าหน้าฝนแบบนี้นะไม่ไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวในใจคุณผู้ชมดีกว่าครับ
เอางั้นอ้อนพ่อยกแม่ยกเต็มที่เลย โอ้พ่อพ่อพ่อจ๋าสามารถส่งโดเนทมาได้ที่ไลน์นะเฮ้ยไม่ใช่โดเนทไม่ได้
แต่ว่าถ้าคุณชนะล่ะฮะ ไปเที่ยวที่ไหน ถ้า ผมก็ไม่ชอบเที่ยวไหนผมชอบทำงานผมติดงานที่นี่ผมรักที่นี่ผมรักไทยแล
โอ้โห ได้เห็นนะว่าไปไหนน่ะเอาเป็นว่าส่งข้อความมาแล้วติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ

ดูเลย
หนุ่มอัดคลิปโวยเติมน้ำมันแต่ดันได้น้ำเปล่า
เกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวงงติดป้ายไม่รับแบงค์พันแล้ว
โดนด่าเพราะลูกค้าไม่พอใจ
เอ้างานนี้เกิดอะไรขึ้น
หมอปลามาตามนัด
รอบนี้บุกไปเทโอ่งน้ำหมัก
ที่ลูกศิษย์อ้างว่าเป็นน้ำอมริต

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
หน้าฝนจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีส่งกันมานะ
เอาจริงนะถ้าฝนตกบางคนบอกว่าอยู่บ้านอย่างเดียวดีกว่า
ไม่อยากไปไหนแต่ไปเที่ยวที่ไหนก็พอจะไปได้อยู่
อยากไปสถานที่ที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
เหรอมันก็จะไม่เปียกไปกว่าเดิมเหรอคุณชนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะร่มรื่นร่มเย็นดีนะ
ก็เป็นไปได้อย่างน้ำตกอย่างนี้ถูกไหม
ถ้ามีฝนตกลงมาน้ำตกมันก็สวย

ใช่เข้าห้างเย็น ฝน ก็แล้วแต่ ต้องเปียกฝน
แต่คุณผู้ชมลองส่งมาไอเดียต่างผ่านช่องทางไลน์
เดี๋ยวเราจะมาหาผู้โชคดีกันในช่วงท้ายของรายการนะครับ
เอามาดูเรื่องนี้กันก่อนเขาบอกว่าอึ้งจริง

กับการใส่บาทใส่บาทพระใส่บาทเนร

แต่เล่นใส่บาทด้วยถุงยางอย่างนี้มันสมควรเหรอ
เอ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชมครับ
ใช้ภาพนี้แล้วก็โพสต์ลงไป
ซึ่งเป็นภาพที่มีถุงยางอนามัย

เขาบอกว่ามีญาติโยมเนี่ยใส่บาทถวายพระถวายเนร

บอกว่าเนรไปบินทบาทแล้วได้มา

พระเนรด้วยถุงยางอนามัยแล้วหรือ

ดูข่าวเกี่ยวกับพระมากเกินไปจนขึ้นสมองหรือเปล่า
อาจจะเป็นในทางนั้นเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา

ค่ะเนี่ยค่ะยังมีข้อความระบุต่ออีกนะว่า
โยมอย่าไปเหมารวมคิดไปเอง
หรือว่า อย่าไปอคติกับพระสงฆ์องค์เนรอะไรแบบนี้นะครับ
คือเรื่องของความดีชั่วมันอยู่ที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ถ้าจะเหมารวมแบบนี้ไม่ได้
ใช่นะยิ่งถ้าแสดงอาการกิริยาอากับกิริยาต่าง
ทั้งที่เป็นชาวพุทธด้วยนี่คือไม่เหมาะไม่ควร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

ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเย็นตลอดเดือนพฤษภาคม

อดใจไม่ไหวแล้วอะเอางี้อยากดูอยากดูหน่อย
ขอไปดูตัวอย่างกันหน่อยนะครับ มหานครท้าด่วนสัปดาห์นี้ พบกับ สี่ ผู้สมัครที่มาประกาศสงครามแบบไม่มีใครยอมใคร ดูดูดูดูสักการ และการตอบคำถามแสดงวิสัยทัศน์
ผมขอเลือกจะพูดในสิ่งที่ไม่เคยมีใครบรรจุไว้ในนโยบายหาเสียง
ปีก่อน ยี่สิบ ปีก่อนกับตอนนี้ก็เหมือนเดิม
เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับน้าครับ
จะทำได้จริงถ้าไม่มีการคอร์รัปชันค่ะ สิบสอง
พฤษภาคมนี้ หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม
สอง โอ้โห น่าดูเนาะ
ตื่นเต้นแบบนี้ต้องพลาดไม่ได้นะคะในรายการ
ผู้ว่ามหานครท้าด่วน
หกโมงเย็นพฤหัสบดีนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียว

มาเลยค่ะมาเลยค่ะ อ้าว

โดยเฉพาะยิ่งเรื่องใหญ่เรื่องที่เป็นกระแสสังคม
หลายคนบอกว่าพอเถอะ

ใช่ยังจะเล่าเรื่องนี้อีกเหรอ
แต่อย่างนี้เล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ของใครหลายคนแล้วมาดูหน่อยว่าเรื่องนี้

เพราะล่าสุดตัวพระบิดาหาไม่เจอแล้ว

สรุปมันทำมาจากอะไรกันแน่ครับ
โอ้โห ปูนหักนะระวังปูนหักนะ ไอ้คำเสาปูนมันหลุดแล้ว โอ้ยน้ำอมฤตเอาแล้ว

ต่อปูนนะ น้ำอมฤต กระเด็นใส่ ตอนนี้ นะคะคุณผู้ ชมกำลังเทน้ำ
ว้าย แตก แตกเลย พวกมึงพระจะลงโทษอย่างหนัก สองแกเลย
นี้นะคะให้เห็นชัดๆเลยนะคะ มี
ดูเอาแล้วกันไอ้ตอนเทน้ำอมริตนั่นน่ะ
เนี่ยตอนที่กวนในโอ่งนะ

ขอดูหน่อยซิว่าส่วนผสมข้างในมันมีอะไรบ้าง
ดูค่ะโกยออกมาแล้ว
โอ้โหแต่ละอย่าง ไม่อยากจะอธิบายโอ้โห เดี๋ยว

คุณชิสา มีทั้งเศษกระโหลกและโครง กระดูกของสัตว์ ค่ะ เออใช่แล้วก็มีเปลือกหอย
กะลามะพร้าวเปลือกมังคุดก็มี โอ้ยเอาไปใส่ทำไม
โอ้โหนี่หัวสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่ง

คิดเอาแล้วกันว่าเป็นกระโหลกอะไรนะแต่ว่ายังมีซากอื่นอีกมากมาย
แล้วคุณค่ะเห็นอย่างนี้กลิ่นก็เหม็นด้วยนะคะ
เอาก็คุณดูเอาละกัน
ภาพตอนที่เขาเทออกมาจากโอ่งแล้วโอ่งแตกน่ะ
แล้วน้ำมันกระเซ็นใส่นักข่าวอะ

เสื้อมาใหม่ด้วยน้ำอมริตกระเด็นใส่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละคือไอ้น้ำที่ลูกศิษย์ลูกหาของพระบิดา
เขาบอกว่าเป็นน้ำอมริตดื่มกินแล้วจะดีสุขภาพดีแต่เท่าที่ดู ไม่น่าดีหรอกครับ
นี่แหละค่ะก็เลยไปถามนะคะถามคุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปี
คุณยายคนนี้เป็นลูกศิษย์ของพระบิดา
บอกว่าอะไรรู้ไหม บอกว่าคุณยายเนี่ยอยู่ในพื้นที่นี้มานาน อะไรครับ
แล้วคุณยายก็เชื่อว่านี่นะคือน้ำอมริตที่เป็นสูตรเฉพาะของพระบิดาโจเซฟ
คือเรื่องของเรื่องนักข่าวบอกให้กินหน่อยกินหน่อย คุณยายบอกตอนแรกก็ฉันจะไม่กินหรอกฉันอิ่ม แต่สุดท้ายยอมกินให้ให้ดูนิดนึง โชว์หน่อยโชว์หน่อยกินยังไง เออฉันอิ่มแล้ว แล้วก็มียิ้มหัวเราะ
คักด้วยนะถ้าไปดูลูกศิษย์ของพระบิ
อารมณ์ดีกันทุกคนเลยแล้วคุณยายยังบอกอีกว่าดื่มแล้วร่างกายจะแข็ง

เพราะผู้ชายอย่างคุณชนะคุณจูด้งเนี่ย
เพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับผมพอมีวิธีของผมอยู่

แต่ว่าวิธีการไม่ใช่ว่าอยากจะดื่มก็ดื่มนะ
คุณยายบอกว่าต้องยกขวดน้ำขึ้นมา
แล้วใช้มือซ้ายทับมือขวาใต้ขวด
ยกขวดขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐานแล้วค่อยดื่ม

แรงบ่อะแม่แข็งแรงบ่ อะกินให้แม่นะ โซ่นะโซ่ทีวีนะ เอออยากโซ่โซ่ อะอะเริ่มต้นเลยก่อนเราทำยังไงแล้วขอพรยังไง พูดว่ายังไงขอพร อ่า แล้วก็ดื่ม เออดื่ม ได้กินได้ไหมนะ กินให้แม่นะลูก โอ้ยมันอิ่มแล้ว จิบจิบจิบจิบ ขอพรให้แข็งแรง แข็งแรงนะครับเนี่ยครับ สาธิต โชว์การ เอาดื่มก่อน เออของแท้เด้อ แม่ท่าทางที่มีความกระชุ่มกระชวยครับ นี่

แข็งแรงแบบนี้ผมไม่เอาด้วยหรอกฮะ

โอ้โหบอกเลยนะมีประมาณสักห้าสิบใบได้อะ
เนี่ยดูเอาละกันแล้วทุกใบนะคุณผู้ชมฮะ
พูดแล้วเอาภาษาอาหารเย็นนี้แล้วมั้ง
ข้างในมันมีอะไรรู้ไหมยุ่ง
ยุงไปวางไข่ในนั้นเป็นลูกน้ำจำนวนมากเลยอะ
คุณดูค่ะมีเศษเหมือนขยะน่ะเป็นเศษใบไม้อะไรเยอะแยะยั่วเยี้ยเต็มไปหมดดูค่ะ
ลักษณะแบบนี้ต้องยุงเท่านั้นครับโอ้โหขนาดปลาหางนกยุงที่ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้
ปรากฏว่า โอ้โหแล้วไม่มีปิดฝาเลยสักใบเลยนะ ยังตายเลยครับ
ทีนี้ไปสำรวจต่อในสาลาใหญ่ที่เขาใช้เก็บศพห้าศพ
ตรงนั้นนะก็มีโอ่งอีกห้าใบค่อยตามไปดู
แล้วไปดูกันว่าภายในโอ่งเนี่ยบรรจุอะไรบ้าง ให้ฟังชัดๆจากคุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาเลยค่ะ อืม
ได้ทานของพระบิดาเข้าไปแล้วสิ่งที่ขับออกมาก็คือเป็นของพระบิดา
รวมกับศิษย์เอกซึ่งปฏิบัติมีศีลนะคะมากกว่าพระพุทธเจ้า
อย่างศิลป์ของพระสงฆ์เนี่ยคือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
แต่ว่าของพระบิดาตัวนี้เป็นพันข้อซึ่งสินสูงกว่า
และอันนี้เป็นน้ำที่วิเศษมากเลยค่ะ
นี่พี่น้ำฟ้าเขาพูดถึงสรรพคุณจริงแล้วอะถูกไหม
แต่ไม่ได้หมายถึงสรรพคุณที่มาจากน้ำอมริตที่เห็นในนี้นะ

ใช่แล้วแค่นั้นยังไม่พอคุณดูค่ะถังสีขาวขนาดสองร้อยลิตรเนี่ยนะ
ลูกศิษย์บอกว่านี่เป็นถังบรรจุอุจจาระ ปัสสาวะ และเสมหะ โอ้โห โอ้โห
ของพระบิดาคุณสภาพ คือหลายคนคือกินข้าวไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าจะใช้เป็นหัวเชื้อสูตรเข้มข้น
แล้วเตรียมบรรจุใส่ภาชนะส่งขายให้กับลูกศิษย์คุณจูด้งคุณชนะ
ไม่ไหวหรอกครับเอางี้หน่วยงานภาครัฐเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
จะจัดการให้เด็ดขาดนะครับคุณไกรสอนกองฉลาด
ผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิตอนนี้สั่งแล้วนะ
สั่งรื้อสำนักพระบิดาตรงนี้ภายในเจ็ดถึงสิบวัน
เอาเป็นว่าไม่ให้เกิดรัฐธิแบบนี้ในพื้นที่แล้วล่ะ
จัดการอย่างเด็ดขาดครับ
แล้วก็สั่งห้ามเข้าออกพื้นที่ด้วยนะ
แล้วบอกเลยนะว่าช่วงนี้ใครที่เสพข่าวนี้

กินข้าวกินปลาไม่ลงใช่เออนี่ว่าช็อกแล้วนะช็อกกันต่อ
ที่ตอนนี้ยังหาพระบิดาไม่เจอหลังจากได้รับการประกันตัวใช่ไหมคะ
แล้วไปไหนไม่รู้แต่ว่าคนที่รู้ก็คือน้องชายของพระบิดา
ท้าหมอปลาเลยว่าถ้าจมูกดีจริงตามหาให้เจอสิ
คุณผู้ชมคะมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัว
พระบิดาโจเซฟหรือว่านายทวีหนันลาอายุเจ็ดสิบสี่ปีคนนี้ค่ะ
ที่เขาเป็นเจ้าสำนักประหลาดแห่งนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งข้อหาและนำตัวไปฝากขังเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ที่ศาลจังหวัดภูเขียวนะคะแต่ว่าสารก็อนุญาตให้ประกันตัว
ตั้งแต่วันนั้นนักข่าวทุกสำนักตามก็ยังไม่เจอนะคะว่าอยู่ไหน

ใช่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เอางี้เดินทางไปขอนแก่นเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านโนนสะอาดตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ค่ะอะไปเจอกับคนนี้ครับนายบุญตันหนันลาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
พี่ชายพี่ชายของพระบิดาเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าไม่รู้หรอกว่าน้องชายไปไหนหรือไปกับใคร
ตอนแรกก็รู้สึกเป็นห่วงน้องชายนะแต่ก็เชื่อว่าลูกศิษย์หลายคนที่ยังเคารพสัทธาในตัวพระบิดา
คงจะรับตัวไปดูแลแล้วอาจจะเป็นอุดรธานีหรือมหาสารคาม ก็ไม่ขอฟันธง ค่ะ
ส่วนตัวพวกเราเองก็ไม่รู้จริงไม่กล้าฟันทงหรอกนะเขาหายไปแบบไม่รู้เลยอะ
ส่วนเรื่องของศพแม่ล่ะที่เก็บเอาไว้ที่สำนักเนี่ยเอาไงดี
ตัวของพี่ชายของพระบิดาบอกว่าเดี๋ยวจะรอให้เรื่องมันซาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนำร่างเนี่ย
กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป นอกจากพี่ชายแล้วยังมีน้องชายของพระบิดาด้วยนะ
นายทองทิพย์บอกว่าตัวเองเป็นคนนำเงินไปประกันตัวพระบิดาเองแหละ
เป็น จำนวนเงินห้า หมื่นบาท แล้วหลัง จากนั้น ก็แยกย้าย กันกลับงมงาย แน่นอนก็หมายถึงโง่เขลานะ เออ เขาให้ ข่าวกัน
ไม่รู้แหละว่าพี่ชายไปไหนจะไปอยู่กับลูกศิษย์คนไหนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เพราะว่าในฐานะที่เป็นพระบิดามีคนเลื่อมสายศรัทธาก็มีลูกศิษย์ที่มีฐานะ
และมีชื่อเสียงอยู่หลายคนอันนี้น้องชายบอกแบบนั้น
ส่วนตัวน้องชายเนี่ยนะครับน้องชายของพระบิดาคนนี้เนี่ยนะ
บอกว่าไอ้ที่เป็นข่าวออกไปมันเกินจริง ไม่หรอกไม่มีการกินอุจจาระ เออ
ไม่มีการกินน้ำเหลืองของศพหรอก แล้วถ้าถามว่าเอาแล้วถ้ากิน อ้าวเหรอ
ไอ้ที่เขาว่าให้กินให้กินกินอะไรอะ ตัวน้องชายบอกว่า กินอะไร
ไอ้ที่กินจริงที่เคยเห็นนะดื่มปัสสาวะและกินขี้ใคร
มันก็ไม่ใช่ของกิน เอ้ยมันควรจะกินแล้วยังไงอะ คุณหิวเหรอคะ ก็ดื่มน้ำก่อนก็ได้ มันก็ไม่สะอาดอยู่ดี พูดไปแล้วผมก็ สะอึกสะอื้น
งี้ละกันเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อของลูกศิษย์
แล้วตัวน้องชายเองก็มีข้อความฝากไปถึงหมอปลาด้วยนะ
ยังไงไม่ขอพูดแล้วกันขอให้เขาเป็นคนพูดเอง
เขาฝากอะไรไปถึงหมอปลาไปลองฟังดูฮะ
เขาจินตนาการไปเยอะแยะแล้วก็นี่สร้างข่าวให้มันเชื่อมั่น
ให้มันยิ่งใหญ่รุนแรงเนี่ย
ทำไมหมอปลาไม่ใช่เรื่องเอาเรื่องของการประนีประนอมเข้าไปคุยกัน

ครับทำไมชอบความรุนแรงคุยกันแบบ ประนีประนอม
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันแบบคนที่เขามีหลักการมีทักษะอย่างเงี้ย
หมอปลาทำไม่เป็นเหรออันนี้อยากจะให้หมอปลาได้ไปคิดมั่งนะ
อยากจะขอหมอปลาด้วยอย่าไปทำกับคนอื่นเลยนะ

ถ้าเกิดว่าท่านล่องหนไปจริงๆแล้ว ไอ้หมอปลามันจะดมกลิ่นหาเจอไหม

ยังไงก็ฝากให้หมอปลาด้วยจมูกมันดีไม่ดมกลิ่นหาเอาอ่าอ่า
ไม่ดมเมื่อคืนเมื่อคืนนี้มันจมูกดีจังเลยเหม็นกันทุกอย่าง

พอพูดอย่างนี้แล้วนักข่าวเราเอาคลิปนี้เอาข้อความนี้
หมอปลาทราบแล้วจะตอบโต้กลับมาว่ายังไงไปลองฟังดู
หมอปลาจมูกไม่ดีเหรอฮะ

แสดงว่าน้องชายพระบิดาเนี่ย น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกับหมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แค่สงสัย แต่บอกก่อนว่าหมอปลาไม่ใช่หมาเลยจมูกไม่ดี แต่สายข่าวของหมอปลาดี ถ้าสายข่าวไม่ดี รับรองว่าตอนนี้พระบิดาก็ไม่รู้ว่าจะหลอกคนอีกเท่าไหร่ ย้ำนะครับ หมอปลาไม่สามารถใช้จมูกดมได้ แต่แหล่งข่าวหมอปลาดีไง ถ้าแหล่งข่าวหมอปลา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

ว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากการเติมน้ำมันที่เพิ่งเติมไปเนี่ยแล้วก็มีปัญหาเขาบอกว่าเนี่ยมันเหมือนน้ำเปล่าเลยก็เลยอัดคลิปพิสูจน์ดู พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบเอออยากจะให้พิสูจน์ชัดๆอีกสักนิดนึงเขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่ปั๊มนั่นแหละฮะ แล้วก็นำแกลลอนอะแกลลอนเนี่ยนะฮะไครับ ค่ะ ปซื้อน้ำมันอีกครั้ง แล้วก็อัดคลิปให้ดู อะเดี๋ยวดูฮะแต่ว่าตอนที่อัดคลิปเนี่ยไม่ได้ เติมออกมาจากหัวนะเป็น เออ เป็นไง อืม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

อย่างนี้ก็ต้องเป็นเรื่องยาวต้องรอตรวจสอบกันดู

ค่ะมาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้ไปกินอะไรเดี๋ยวก็ต้องคุยกับแม่ค้าให้รู้เรื่องนะ
เช่นมีเงินแบงค์พันธุ์เนี่ยแม่ค้ามีทอนไหม
ถ้าไม่มีทอนก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ค่ะ

ดูแล้วก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไง

เลยอ้าวเธอนั่นแหละแกนั่นแหละฉัน
นั่นแหละฉันก็ค้าฉันก็ขายเหมือนกันอุ้ยวุ่นวายไปหมด
บอกเลยกันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปูค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่แปดพฤษภาคม
ลูกค้าคู่กรณีเนี่ยนะเป็นสามีภรรยามาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
พอทานเสร็จอิ่มอร่อยแล้วจะจ่ายตังค์

บาทลูกค้ากดตังค์มาใหม่ร้อน

เนี่ยไม่รับด้วยนะแบงค์พันธุ์เนี่ยติดป้ายเอาไว้แล้ว
คู่กรณีเองเขาก็บอกเขาก็ไม่มีเหมือนกัน

เออก็ลำบากแล้วทีนี้ก็เลยทะเลาะกันนะคะ
แต่พอเห็นแบบนั้นแล้วภรรยาค่ะภรรยาของคนที่เขาทะเลาะนี่นะ
ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาจ่ายให้แม่ค้าละกัน
แต่คุยกันไปคุยกันมากลายเป็นทะเลาะกันซะอย่างนั้น
หรือว่าคลายเครียดความอัดอั้นตันใจ
คือเรื่องของเรื่องอย่างนี้คุณชิสาปัญหามันเกิดขึ้นต่อเนื่องไง
คือเขาไปกินวันนั้นแล้วเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวอีกวันมาจ่ายใช่เออ
แต่ก่อนที่อีกวันจะมาจ่ายฝั่งแม่ค้าเขาเอาคลิปไปโพสต์

เออฝั่งลูกค้าที่ว่ามากินแล้วเขาจ่ายแบงค์พันเขาลูกไม่พอใจ
ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับแม่ค้าอีกสักครั้ง

เธอก็บอกกับทีมข่าวว่าเอาหลังมีข่าวออกไปก็มีลูกค้า
มาให้กำลังใจล่ะค่ะคุณนักข่าว
แล้วเขาบอกว่าเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนั้นเธอขายของไม่ค่อยดีเศรษฐกิจช่วงนี้นะ
ฝนมันตกแล้วแกก็บอกแล้วว่าแกไม่รับแบงค์พันธุ
แล้วเงินทอนที่จะหมุนเวียนในร้านเธอบอกว่ามันมีน้อยด้วย
ส่วนเรื่องของการไม่รับแบงค์พันธุ์ตัวเธอเธอบอกนี่
ติดเอาไว้นานเป็นปีแล้ว
แล้วส่วนใหญ่คนแถวนี้เขารู้ดี
เวลามากินที่ร้านเนี่ยเขาจะมีระบบจ่ายแบบโอนเงิน

เอ้าแม่ค้ายืนยันนะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับลูกค้าคนอื่นมาก่อน
จะเคยเจอกับลูกค้าคนนี้แล้วมีปัญหาแบบนี้เป็นครั้งแรกครับ
ถ้าลูกค้าไม่พอใจทานเชิญร้านอื่น
ถ้าลูกค้าพอใจทานที่ร้านเราสบายใจลูกค้าทาน
เอาความสบายใจแฟร์ทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า
มีมีคอมเมนต์เข้ามาว่าสู้ป้าปูเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีลูกค้าอะไรอย่างนี้
หนูก็ยังกินป้าปูเหมือนเดิมถึงป้าปูไม่รับแบงค์พันธุ์
หนูก็จะแลกตังค์ไปซื้อป้าปูเนี่ยมีกำลังใจเข้ามาเยอะ
ถือว่ายอมรับว่าดีใจมากแล้วก็ขอบคุณ
นักข่าวของเราไปสัมภาษณ์ทางฝั่งร้านเจ๊ปูนี่แล้วนะ
คราวนี้พยายามติดต่อไปที่ฝั่งคู่กรณีคือสามีภรรยาที่มาทานก๋วยเตี๋ยว
คนนั้นก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน
ขายกับข้าวอยู่ตลาดเย็นภายในตลาดแห่งหนึ่งของอำเภอนครหลวงนะ
แต่นักข่าวติดต่อยังไงก็ยังติดต่อไม่ได้อะค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้มีข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เรื่องราวของการทะเลาะวิวาสกันก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้น

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างครับ
เมื่อมีหนุ่มโชเฟอร์นะฮะคนหนึ่งเขาเมามาจากไหนไม่รู้ครับ
ขับรถไปชนหนูชนโน่นชนนี่
แต่เขาอ้างว่าที่ชนแบบนี้แหละเพราะหนีวัยรุ่นมาครับ นี่เลยครับคุณ
ไปเลื้อยมานี่นะครับแล้วก็ชนร้านมอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้วล่าสุดนี่นะโอ้โหเป็นไงสภาพโอ้โหเข้าไปชนที่เสาไฟฟ้า

แม่ลืมพูด วันหลังซ้อมก่อน

คนนี้เขาชื่อว่านายปัญญาอายุสี่สิบปีครับ

โอ้โหแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่แขนแล้วก็ข้อมือด้วยนะครับ
ไปไหนมาลุงไปไหนมา

กินไปเรื่อยไม่ได้มีปัญหาแค่ว่ากูกินเหล้า
ไม่เข้าใจไง

เออแต่นักข่าวของเราก็อยากจะถามอยากจะคุยไง
เขาก็ยอมรับแหละว่าไปดื่มเหล้ามา

เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ทำร้ายเขา

เขาก็เลยต้องขับรถหนีเลยเกิดเป็นอุบัติเหตุนี่แหละ

ก็ไม่เห็นมีรถคันไหนมันไล่พี่มาเลยนะ

ที่เห็นน่ะก็คือรถพี่ไอ้รถสองแถวน่ะ

พักปีนขึ้นขอบทางเดินทางเท้า
แล้วไปชนป้ายบ้างชนกระถางบ้าง
จนไปชนหน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์

ก่อนที่จะเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
เออโดยระยะทางที่นายปัญญาขับรถสองแถวมาเนี่ยนะ

คือสายไปสายมาชนนู่นนี่มาตลอดทางอะคุณจูด้ง

ไปรักษาอาการบาดเจ็บเสียก่อน

เดี๋ยวนำตัวมาดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับ

เดี๋ยวจะนัดให้นายปัญญาแล้วก็เจ้าของวินรถสองแถวเนี่ย
มาตกลงกับผู้เสียหายต่อไปนะครับ

เดี๋ยวพอได้สติกลับมาเดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับ

เรื่องของสติเรื่องของการควบคุมอารมณ์เนี่ย

แล้วคุณหมายมั่นว่าจะต้องชนกับบางสิ่งบางอย่าง
อย่างเช่นพุ่งไปชนมอเตอร์ไซค์เหตุเพราะอารมณ์โมโห
โอ้โหสุดท้ายมันก็ตามมาด้วยคดีความ
ไปดูภาพกันหน่อยว่าเหตุการณ์ที่ทำด้วยความโมโห

เต็นต์พังเลยค่ะ เต็นต์พังอย่างเดียวไม่พอชิสา
มอไซค์บิ๊กไบท์ที่จอดอยู่ระเนละนาด
แล้วนี่เขามากันเป็นคู่เลยผู้ชายกับผู้หญิง

เกือบโดนรถกระบะคันนี้เสยไปด้วยคือเขาต้องหลบอะ
เสียหลักลงไปนอนอยู่ข้างทางแบบนั้น อุ้ยคุณ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในแฟนเพจเฟซบุ๊คเฮียขับรถ
แล้วทางเพจเขาระบุข้อความเอาไว้ด้วย
เรื่องราวมันน่าสนใจคุณชิสาคุณจูด้งครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเริ่มด้วยการทะเลาะกันของผัวเมีย
ผัวไม่รับสาย
โอ้โหแล้วยังไงล่ะก็เล่นขับรถไปชนอย่างนี้เลย
คือคนที่เขาขับรถมาก็คือคุณภรรยา
ของผัวจอดอยู่ ก็คงจะโมโหอะไรกันสักอย่างแหละ ค่ะ อืม
เหยียบคันเร่งแล้วก็ชนดะไปแบบนั้นอะ
กวาดไปเลยนะคะ ในคลิปคุณเห็นไหมอย่างที่ผมบอก
มีคนเพิ่งขับมอเตอร์ไซค์มาจอดมากันเป็นคู่กันผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง

ท้อง สี่ถึงห้า เดือน
แล้วเขาเป็นอะไรไหมคุณ เพราะดีครับคุณชิสา

โอ้โหเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานแล้วนะ
เมื่อประมาณสักสองปีที่ผ่านมาปีสองห้าหกสามนั่นแหละ
แล้วเรื่องนี้ทางศาลเขามีคำสั่ง
ให้คนที่กระทำความผิดชดใช้ค่าเสียหายด้วย

ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย สเต็ปนั้นเลย
เหรอโอ้โหก็ทำให้ผู้เสียหายก็

แล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียล

กดดันอีกสักฝั่งอีกสักทางหนึ่ง
เพราะขนาดสารสั่งมา

โซเชียลช่วยกันกระจายเรื่องราวนี้แล้วกัน
น่าเห็นใจเนอะนี่คือเรื่องของอารมณ์

ครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนเรื่องราวกันบ้าง

เป็นเด็กน้อยที่ตอบคำถามเรื่องอวัยวะ
แต่ว่าจะตอบถูกใจขนาดไหน

ในจมูกอะจมูก ในตาในตา

นี่ เป็นไงฮะ ในตา
คิดถึงลูกเลยเหมือนลูกผม

ตาจมูกอยู่ไหน
จมูก หู เอออะไรต่อคะ ตา อ่า หู ต่อไปตา ทีนี้ชี้ไปถึงนู้นฮะคุณตาคนละตากัน โอ้
แต่ถ้าคุณลุงอะ ไม่ใช่ แล้วก็ออก สะกดแล้วก็ออกเสียงเหมือนกันแต่คนละความหมาย
ตัวผมลุงอยู่แล้ว ลุงสายเปย์
ถ้าเรียกว่าลุงเดี๋ยวให้แค่ร้อยสองร้อยแต่ถ้าเรียกพี่ให้เป็นหมื่น

เออเอาสนุกสนานดีนะกับเรื่องราวสกิดยิ้มของเด็กๆนะคะครับ

ยังมีเรื่องราวสนุกอีกเยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะเรื่องราวที่หลายคนเฝ้ารอ
ก็คือผู้โชคดีไง ที่ส่งไลน์มาคุยกันเราเลือกมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเป็นใครไปดูกันเลยครับ
ท่านนะครับที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้ครับ
ยินดีด้วยค่ะ คนแรกนะครับชื่อว่าคุณสิริชัยกอนอ
สถานที่ที่จะไปหน้าฝนคือหน้าจอทีวีชมคู่กัดสะบัดข่าวนี่แหละครับ
ใช่ครับคนที่สองชื่อคุณวัญชัยครับ
เขาบอกว่าสวัสดีครับหน้าฝนต้องไปร้านหมูกระทะ
เพราะว่าเอาเตาอบรอบตัวแล้วมันจะอบอุ่นแน่นอนครับ ค่ะ
ดีจังเลย ใช่ ครับ ค่ะรอติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะให้คุณผู้ชมไปดูลีลาการโยกย้ายใส่สะโพกของหนูน้อยหน้านิ่ง

ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาของเราสามคนแล้วนะ

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกัน